เรื่องนี้สรุปแล้วกุขึ้นมาจริง
ชัวร์แล้วนะคะสำหรับกรณีที่มีผู้ชายเขาบอกว่าเขาถูกแอบถ่าย
ในขณะที่ไปมีเพศสัมพันธ์กับแฟนของตัวเองกับภรรยาในตอนนี้แหละเนี่ยนะคะ
ที่โรงแรมแห่งหนึ่งในขณะที่เข้าใช้บริการโรงแรมแห่งหนึ่งในจังหวัดเพชรชบูรณ์

คือจากการที่กุเรื่องขึ้นมามันทำให้คนอื่นเดือดร้อน
เจ้าของโรงแรมบอกตอนนี้โอ้โหอายุเจ็ดสิบเอ็ดปีแล้ว
ขายกิจการดีกว่าเซ็งลีห่อ
ตรงนี้ไม่มีลูกค้าเลยหลังจากที่ข่าวออกไป
แม้ว่าสื่อต่างไม่ได้พูดชื่อโรงแรมนะคะ
แต่ว่าคนในพื้นที่เขารู้ว่าเป็นโรงแรมไหน
แล้วเขาก็ไม่มีใครกล้าไปเพราะกลัวถูกแอบถ่าย
ทีนี้ตัวผู้ต้องหาซึ่งก็คือคนที่กุเรื่องขึ้นมา

เขาได้รับการประกันตัวแล้ว
เพราะว่าพันรยาไปประกันตัวออกมาวงเงินหนึ่งหมื่นบาท

พันธุ์ตำรวจเอกศรีถนนเรือนมูล
ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูทรเมืองเพชรชบูรณ

ภรรยาของนายนรงฤทธิ์รีกวยหรือในต่อ
อายุ สามสิบสี่ ปีเป็นพนักงานธนาคาร

หลังใช้บริการม่านรูดแห่งหนึ่งในเพชรชบูรณ์
ภรรยาเดินทางมาประกันตัวสามี
ที่สพเมืองเพชรบูรณ์วงเงินหนึ่งหมื่นบาท
หลังตำรวจแจ้งข้อกล่าวหาแจ้งความเท็จ
และข่มขู่กันโชคทรัพย์กับเจ้าของโรงแรม
และเมื่อคืนที่ผ่านมาผู้ต้องหาค่อนข้างเครียด
เห็นได้ชัดนะคะระหว่างที่รอพันรยามาประกันตัว
และที่ผู้ต้องหาอ้างว่าเป็นพนักงานสินเชื่อของธนาคารแห่งหนึ่ง
ตำรวจตรวจสอบไปแล้วพบว่าเป็นพนักงานขับรถเท่านั้น

โดยเจ้าหน้าที่จะให้ความเป็นธรรมกับผู้เสียหาย
ตอนนี้สรุปผู้เสียหายกลายเป็นเจ้าของโรงแรมเรียบร้อย
ทีนี้มาดูฝั่งเจ้าของโรงแรมบ้างได้รับผลกระทบ
ใช่แน่นอนนะคะว่าหลังจากที่นายคนนี้เนี่ยนายต่อ
กุเรื่องขึ้นมาเขาเองก็ได้รับผลกระทบเลยนะคะ
เจ้าของโรงแรมเนี่ยคนแถวนั้นเขาเรียกกันว่าอากู
อากูอายุเจ็ดสิบห้าปีก็คือนายเลิศพงศ์พงวราพัฒน์
เป็นเจ้าของโรงแรมม่านรูดจุดเกิดเหตุนั่นแหละ
วันนี้ผู้สื่อข่าวของเราก็ลงพื้นที่ไปดูนะ
ไปดูห้องพักที่ผู้ต้องหาอ้างว่าเคยมาใช้บริการ
แล้วก็มีการแอบติดตั้งกล้องไว้ภายในห้อง
พอผู้สื่อข่าวของเราก็คือคุณวัชรีดวงใสเนี่ยนะคะ
ลงพื้นที่ไปกับอากูท่านนี้ค่ะไปดูหน่อยซิว่ามันจริงหรือเปล่า
พอไปถึงปรากฏว่าก็ไม่พบสิ่งผิดปกติอะไร
แม้แต่แจกันหรือสิ่งของที่น่าจะสามารถติดกล้องได้อย่างตุ๊กตา
อันนี้ก็ไม่มีอะไรผิดปกติไปดูตามช่องแอร์เลยนะ

ปรากฏว่าคุณวัชรีก็รายงานว่ามันก็ไม่มีอะไรผิดปกตินะคะ
ภายในห้องก็มีเพียงผ้าขนหนูสบู่ทีวีแล้วก็แอร์เท่านั้นค่ะ
หลังจากที่ทราบข่าวว่าในต่อร้องเรียนต่อสื่อมวลชนว่า
โรงแรมดังกล่าวมีกล้องแอบถ่าย
ก็ได้ไปตรวจสอบว่าวันที่นายต่ออ้างเนี่ยมีคนมาพักหรือเปล่า
คืออากูบอกว่าหลังจากที่ในต่อเนี่ยอ้างว่าวันที่สิบเอ็ดเนี่ยสิบเอ็ดสิงหา
คือล่าสุดที่ตัวเองกับแฟนมาเข้าพัก
อากูบอกว่าไปดูกล้องวงจรปิดแล้วก็ไปตรวจสอบกับพนักงานซิว่า
ก่อนหน้าที่นายต่อจะมาพักเนี่ยมีคนเข้าพักก่อนนายต่อไหม
อาจจะเป็นไปได้ว่าคนที่เข้าพักก่อนมาติดตั้งกล้องแอบถ่ายหรือเปล่า

แต่พอไปเช็คแล้วปรากฏว่า ก่อนหน้านี้ก็ไม่มีลูกค้าเข้ามาเลยนะ
วันนั้นมีเพียงนายต่อคนเดียวที่มาใช้บริการ

ก็เลยนำเอกสารหลักฐานต่างนี่นะคะ
หอบไปยื่นให้ตำรวจโรงพักเมืองเพชรชบูรณ์
เพื่อยืนยันว่าวันที่นายต่อไปใช้บริการไม่มีแขกมาใช้บริการ
อากูบอกว่าหลังเกิดเหตุผู้ต้องหาได้ประกันไปวงเงินคือ หนึ่งหมื่น บาท
อากูบอกว่าแหมมันน้อยไปไหมเทียบกับชื่อเสียงของตัวเองที่มันเสื่อมเสียเนี่ยนะคะ
เมื่อสอบถามเจ้าหน้าที่เจ้าหน้าที่บอกว่า
ผู้ต้องหาเครียดมากจะฆ่าตัวตาย
ตอนนี้ก็กลัวว่าผู้ต้องหาอาจจะหลบหนีได้
เขาบอกว่าจะฆ่าตัวตายในในห้องขังว่าอย่างนี้มันเครียดจัด
แล้วเวลามันทำกับผมว่ามันมันทำร้ายแรงขนาดนี้
แล้วไปไปหาคุณอาริยะอย่างนี้มันแรงไหม
ผมกลัวจังเลยเนี่ยเพราะว่ามันเงินประกันมันน้อยน้อยไป
อากูตอนนี้นอกจากกังวลเรื่องเกี่ยวกับลูกค้า
ที่ไม่ค่อยเข้ามาใช้บริการเหมือนเดิมแล้ว
อากูบอกกังวลเรื่องความปลอดภัยด้วย
กลัวว่าในต่อผู้ต้องหาจะกลับมาทำร้ายร่างกาย
หรือว่าแฝงตัวมาเป็นลูกค้า
เพราะจนถึงตอนนี้ก็ยังไม่เจอหน้าผู้ต้องหาเลย
หลังจากนี้จะขายกิจการเลยบอกแบบนี้
ไม่ไหวแล้วขายกิจการเลยตัวเองอายุมากแล้ว
และไม่อยากเครียดกับปัญหาที่เกิดขึ้น
ตอนนี้ไม่รู้อนาคตจะเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นมาอีกหรือเปล่า
โรงแรมนี้นะคะอากูบอกว่ามีพื้นที่สามไร่
เป็นอาคารพาณิชย์ก็มีรวมทั้งมีม่านรูดอยู่ในพื้นที่ด้วย
ขายรวมกันเจ็ดสิบล้านบาทไม่ไหวแล้ว
ใครที่สนใจนะคะที่เพชรบูรณ์นะคะโรงแรมนะคะเจ็ดสิบล้านบาท
เจ้าของโรงแรมก่อนหน้านี้ก็ได้มีการสอบถามไปที่
ผู้จัดการธนาคารซึ่งเป็นหัวหน้าของผู้ต้องหาก็คือในต่อ
บอกว่าในต่อไม่ได้เป็นพนักงานสินเชื่อนะ

ซึ่งผู้ต้องหาเคยขับรถมาให้ผู้จัดการ
เพื่อนำเอกสารขอกู้สินเชื่อมาให้เซ็นที่โรงแรม
และคงเห็นว่าอากูมีทรัพย์สินอะไรบ้าง
ก็เลยกุเรื่องนี้ขึ้นมาเพื่อหวังเงินของอากู
ผู้สื่อข่าวติดต่อไปที่ผู้จัดการธนาคารคนดังกล่าว
บอกว่าตอนนี้ไม่ได้ทำงานด้วยกันแล้วไม่ขอตอบอะไรดีกว่า
และเมื่อเดินทางไปที่ธนาคารที่ผู้ต้องหาทำงานอยู่
เพื่อนร่วมงานบอกกับผู้สื่อข่าว
ในต่อเป็นคนเงียบไม่ค่อยยุ่งกับใคร
เรื่องที่เกิดขึ้นเป็นเรื่องส่วนตัวของในต่อ
ไม่มีใครอยากไปเกี่ยวไปคล่อง
ประกอบกับทางธนาคารเองก็ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้

และตอนนี้ในต่อก็ถูกพักงานชั่วคราวด้วยค่ะ
สรุปสุดท้ายแล้วกุขึ้นมานะคะ